ทำไมขนาดหมาตกน้ำเรายังช่วยเลย
แล้วเนี่ยคนทั้งคนหัวใจเขาทำด้วยอะไรถึงไม่ช่วย
แม่ของผู้หญิงคนนึงพูดประโยคนี้เลยนะ
เพราะว่าลูกแม่ไม่ใช่เด็กไม่ใช่วัยรุ่นนะคะ
อายุสามสิบสองแล้วแต่ลงไปอยู่ในน้ำ

วัยรุ่นบอกว่ามึงไม่ต้องช่วยหรอก
มันว่ายน้ำเป็นเชื่อดิมันไหว้เก่งด้วย
แล้วหัวเราะเยาะสุดท้ายผู้หญิงคนนั้นตายค่ะ
จับไม้ไว้ นี่ดูอีอ้วนทำ เอ้ยอ้วน มึงไม่เคยเห็นไง
ทำไมวะกูไม่เข้าใจ มันว่ายน้ำได้

ไม่ใช่ เพราะว่ามีคนสนใจเข้าใจปะ
มันจะมีคนสนใจแล้วมันก็จะเรียกร้องความสนใจ

เสร็จแล้ว ใช่
มันจะหนักตรงไหนรู้ไหมเรื่องนี้
มีเสียงตอนท้ายคลิปบอกให้มันตายไปซะ
มันจะหนักตรงนี้ มันจะหนักตรงนี้นะ ใช่

เดี๋ยวรอเรียกปอเต็กตึงเลยเนี่ยประโยคแต่ละประโยคของเขาอะ
แล้วเมื่อกี้พูดเหมือนว่ารู้จักกันเหรอ?

เชื่อดีว่าเก่งด้วยคุณผู้ชมคลิปนี้
เป็นคลิปที่คนที่อยู่บนฝั่งถ่ายเอาไว้
แล้วลูกศรสีเขียวนั่นน่ะที่เราชี้ว่าผู้เสียชีวิต
ผู้หญิงคนนี้เธออายุสามสิบสองนะคะ
แล้วท้ายที่สุดเธอจมน้ำตาย
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวสุรัตวดีอายุสามสิบสองปีค่ะ

วัยรุ่นที่อยู่บนฝั่งทำไมทำไมถึงไม่ช่วยเลย
ส่องไฟดูหัวเราะอยู่แบบนั้นนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักสองทุ่มครึ่งได้
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาตรงนี้คือคลองชลประธานบ้านตาศรี
ที่อำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏ
ลึกนะน้ำตรงนี้พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม ครับ
เมตร โอ้โห โอ้โห
หัว อืม ต่อตัวยังไงไหว หลังจากเกิดเหตุนักประดาน้ำอะ
ขนาดนักประดาน้ำสองชั่วโมงถึงจะงมขึ้นมาได้อะค่ะ
น้ำมันไหลลักษณะเห็นไหมเห็นไหมดูน้ำมันไหล
แล้วแม่ของผู้ตายเนี่ยแม่สุรินอายุห้าสิบสองปี
แม่ร้องห่มร้องไห้แม่บอกเลยว่าลูกแม่ลงไปเล่นน้ำตอนค่ำ
ก็ลงไปคนเดียวไหว้จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็เกาะต้นสโหน่เอาไว้ทีนี้มือลูกสาวแม่
หลุดจากต้นสโหน่ก็จมน้ำร้องให้คนช่วยเพราะว่าเห็นแล้วไง
ว่าบนฝั่งมีคนเห็นเหตุการณ์อยู่แต่ว่าไม่มีใครช่วยน้อง
แม่บอกว่าแม่คาใจเหลือเกินจิตใจเขาทำด้วยอะไร
เห็นคนจมน้ำต่อหน้าต่อตาทำไมไม่ช่วย
มันคาใจว่าลูกตกน้ำหรือมันคนเห็นนะมันก็น่าจะช่วย
ได้ยินคำลูกสาวบอกโอ๊ย
โอ๊ยไงคำโอ๊ยลูกโอ๊ย
สุทำไมถึงเป็นขนาดนี้ว่าไม่มีใครช่วย
อยากฟังคำที่เขาพูด
อยากรู้ว่าเขาทำไมถึงเอาหัวใจอะไรมาใส่
ทำไมไม่ช่วยคนทั้งคน

อยากรู้เลยทำไมคนที่เห็นเหตุการณ์ถึงไม่ช่วยลูกแม่
ลูกแม่เป็นผู้ป่วยจิตเวชค่ะคุณผู้ชม
ชอบกินเหล้าอะแต่ก็ไม่ได้เคยทำให้ใครเดือดร้อนนะ
แม่เสียใจมากนะพอรู้ว่าลูกตายแล้วไม่มีใครช่วยด้วย
ถ้าเกิดว่ามีคนโทรแจ้งกู้ภัยตั้งแต่แรกอะ
ลูกอาจจะไม่เสียชีวิตแบบนี้ไหมอะ ครับ
คุณผู้ชมครับประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเจ็ด
ผู้ใดเห็นผู้อื่นตกอยู่ในพยันตราย
นะแห่งชีวิต
ซึ่งตนอาจช่วยได้โดย
ไม่ควรกลัวอันตรายแก่ตนเองหรือผู้อื่น
แต่ไม่ช่วยตามความจำเป็นนั้น
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
หรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ

เรื่องนี้มันตรงที่ไม่ช่วยหนึ่งแล้ว

ก็นี่แหละเพราะฉะนั้นคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด

แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ